ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามความสัมพันธ์ที่หลายคนให้ความสนใจ
สำหรับใบเตยสุธีวันและดีเจแมนว่ายังรักหรือว่าเลิกกันไปแล้วนะคะ
ซึ่งล่าสุดสาวใบเตยเธอออกมายอมรับว่ากำลังมีปัญหาอยู่จริงแหละ
แต่จะถึงขั้นที่เลิกรากันหรือไม่
ฟังคำตอบจากสาวใบเตยพร้อมกันค่ะ

สำหรับกระแสข่าวเลิกราของนักร้องนุ่งสั้นใบเตยสุธีวัน

โดยล่าสุดฝ่ายหญิงก็ออกมายอมรับว่าคู่ของเธอมีปัญหากันจริง

แต่จะฟันทงสถานะว่าเลิกหรือไม่นั้น
ยังไม่พร้อมตอบเนื่องจากยังไม่อยากรีบตัดสินใจ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ที่ยาวนานหลายปีมีรอยร้าวนั้น
นักร้องสาวคนดังเผยว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของทั้งคู่
แต่ก็เผยว่าเป็นนิสัยส่วนตัวบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจากฝ่ายชาย
โดยช่วงนี้ขอใช้เวลาพักหัวใจให้แข็งแรงอีกสักระยะหนึ่งก่อน
เคลียร์ใจว่าจะไปต่อหรือยุติลงเพียงเท่านี้

เรื่องคนสองคนที่

ไปเลยก็คงรอดูว่าเมื่อไหร่ที่เราแข็งแรงขึ้นกว่านี้อะไรอย่างนี้

ก็ตอนนี้ก็ดีที่แบบมีงาน
ได้ช่วยทำให้เราไม่ค่อยได้คิดมากในแต่ละวันอะไรอย่างนี้ค่ะ

ได้ได้เรียนรู้กันอะไรอย่างนี้มันก็มีผลต่อจิตใจ
ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำหรือทุกอย่าง
แล้วบางการกระทำมันก็ส่งผลต่ออนาคต
ว่าถ้าณวันนี้เขายังเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้

ตอนแรกก็คงไม่มีแต่พอคบกันนานไป
มันเริ่มได้เห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ที่ห่างกันไปก็อยากดูใจตัวเองเหมือนกัน

ถ้าความรักมันยังมีมากกว่า

ก็คงต้องมีโอกาส